สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับชิสาอธิบุญญาโชคค่ะ
วันนี้นะคะนอกจากจะพามาดูนวัตกรรมยานยนต์ใหม่แล้ว
ยังจะพามาตรวจสอบสภาพอากาศด้วย
เพราะว่าใครที่อยากจะออกไปท่องเที่ยวที่ไหนในช่วงสุดสัปดาห์นี้
ดูสภาพอากาศกันหน่อยเพราะว่าจะมีทั้งฝนแล้วก็หนาวด้วยนะคะ
ทำให้เราได้เห็นว่าพื้นที่ตอนบนของประเทศไทยยังคงอุณหภูมิลดต่ำลงนะคะ
เนื่องจากมวลเย็นจากจีนแผลลงมาปกคลุม
ช่วงที่มวลเย็นแผ่ลงมาทำให้เกิดฝนตกเล็กน้อยบางพื้นที่
หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสนะคะ
ขณะเดียวกันจะมีมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือและลมฝ่ายตะวันออกที่หอบเอาความชื้น
ทำให้บริเวณภาคใต้ยังคงมีฝนตกฝนฟ้าขนอง

รวมถึงใครที่จะทำกิจกรรมทางทะเล
ไม่ว่าจะเป็นอ่าวไทยหรืออันดามันต้องระมัดระวังคลื่นสูงกันด้วยนะคะ
สภาพอากาศสำหรับการทำการเกษตรในช่วงวันนี้ไปจนถึงวันที่ห้าธันวาคมเป็นอย่างไร

สำหรับภาคเหนือและภาคอีสาน

อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศานะคะ

อุณหภูมิต่ำสุดพื้นราบประมาณสิบหกองศาเซลเซียส

อุณหภูมิต่ำสุด เจ็ดถึงสิบห้า องศาเซลเซียส
เกษตรกรต้องให้ความอบอุ่นแก่สัตว์เลี้ยงในช่วงที่อากาศหนาวเย็น
งดเผาวัสดุเหลือใช้และใช้
วัสดุคลุมหน้าดินป้องกันน้ำระเหยในช่วงหน้าแรงนี้ด้วยนะคะ

ดึกถึงเช้าอากาศเย็นมีลมแรงฝนเล็กน้อยทางตอนล่างของภาค
ทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรค่ะ
อุณหภูมิต่ำสุดบนพื้นราบประมาณ สิบเก้า องศาเซลเซียส
ส่วนเกษตรกรต้องใช้วัสดุคลุมหน้าดินป้องกันน้ำระเหยด้วยเช่นเดียวกัน
และควบคุมอุณหภูมิโรงเรือนสัตว์เลี้ยงให้อบอุ่นอยู่เสมอ
ระวังศัตรูพืชจำพวกหนอนนะคะ
ส่วนภาคใต้จะมีฝนทั้งสองฝั่ง
ตกประมาณร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่ค่ะ
เน้นตกหนักทางตอนล่างของภาค
บริเวณที่มีฝนนั้นจะมีคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรนะคะ
ต้องระมัดระวังการเดินเรือด้วยค่ะ
สำหรับเกษตรกรให้ระมัดระวังภัยธรรมชาติที่มาพร้อมกับฝน
ฝนตกน้ำท่วมรวมไปถึงโรคพืชจากเชื้อรากันด้วยนะคะ
คนอยากจะไปท่องเที่ยวอยากจะไปพักผ่อนตามที่ต่าง
ไปได้เลยนะคะเหมาะมากในช่วงนี้
แต่ที่สำคัญต้องเช็คสภาพอากาศทุกวันด้วย
ยิ่งช่วงนี้มีแนวโน้มว่าจะมีพายุพาดผ่านมาด้วย
ยังไงต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะคะ